คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากในพื้นที่กรุงเทพนะคะในพื้นที่จังหวัดปริมณฑล
แล้วก็ในต่างจังหวัดเนี่ยหลายพื้นที่ค่ะมีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ที่ออกมานัดแนะรวมตัวกันตั้งเวทีปราศัย
เพื่อที่จะโจมตีการทำงานของรัฐบาลนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่จังหวัดนครปฐมกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณสักหกโมงเย็นนะคะ
นี่ค่ะก็จะมีประชาชนมีนักศึกษานะคะมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น
แต่อย่างที่เห็นว่ามีฝนตกนะคะก็คือที่บริเวณสะพานหน้าวัดพระงาม
ริมคลองเจดีบูชาอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมก็มีการเปิดเวทีปราศัย
โจมตีรัฐบาลแต่ฝนตกลงมาค่ะรอกันเป็นครึ่งชั่วโมงฝนไม่หยุด
นี่นะคะก็ยังตกลงมาโปรยปลายอยู่เรื่อยอย่างที่เห็นในภาพ
นักศึกษาก็รวมตัวกันนะคะไม่ย่อท้อต่อฟ้าฝนนะคะ
ก็มีการปราศัยโจมตีรัฐบาลกันต่อเนื่องก็ผลัดกันขึ้นเวทีผลัดกันขึ้นไปพูด
ก็มีการตะโกนโหร้องอยู่ตลอดนะคะก็ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมา
แต่ก็ใส่เสื้อกันฝนถือร่มมาค่ะก็มีการโจมตีรัฐบาล
มีการพูดถึงการที่จะปฏิรูปสถาบันนะคะ ใช้เวลานานนะคะกว่าจะแยกย้ายกันกลับนะคะ
เห็นบอกว่าจะอยู่กันจนถึงเวลาประมาณดึกดึกเลยนะคะนี่คือภาพที่ผ่านมานี่ค่ะ

นี่เป็นช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ ส่วนจุดต่างๆเราก็จะเห็นตามภาพที่ท่าน ค่ะ
ได้เห็นอยู่ที่จอด้านล่างด้วยนะฮะนี่คือที่แยกเกษตรนะครับ
หลังจากที่ผู้ชุมนุมบอกว่าจะยุติเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแยกย้ายนะฮะ